ส่วนเรื่องของเงินช่วยเหลือเยียวยาสำหรับประชาชน

อีกหนึ่งโครงการนั่นก็คือโครงการมสามสิบสามเรารักกัน
เช็คสิทธิ์หรือยังฮะสำหรับผู้ประกันตนนะครับ
วันนี้นะฮะท่านที่เคยลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการแล้ว
วันนี้ท่านต้องไปเช็คสิทธิ์ของท่านว่าสถานะของท่านเป็นอย่างไรนะครับ
คือตั้งแต่หกโมงเช้าที่ผ่านมาหลายคนก็เข้าไปตรวจสอบนะ
เข้าไปหรือยังถ้าท่านเป็นผู้ประกันตน
ท่านไม่ได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะหรือว่าโครงการอื่นมา
แต่ผู้ประกันตนท่านได้รับสิทธิ์ในโครงการนี้
ถ้าลงทะเบียนกันไปแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์
ถึงวันที่เจ็ดมีนาคมที่ผ่านมานะครับ
และทีนี้ท่านก็ไปตรวจสอบนะ ว่าท่านได้หรือไม่ได้

และที่ต้องให้เข้าไปตรวจเนี่ยเพราะว่าเขามีการยืนยันตนด้วย
ใช่นะครับตรวจสอบสถานะกันก่อนที่เว็บไซต์นะฮะ
เมื่อท่านเข้าเว็บไซต์แล้วท่านกดปุ่มที่เขาเขียนว่า

ท่านกรอกข้อมูลนะฮะตามบัตรประชาชนของท่านนะครับ
นั่นก็คือหมายเลขบัตรประชาชนสิบสามหลัก
นามสกุลภาษาไทยวันเดือนปีเกิด
จากนั้นกดปุ่มตรวจสอบสถานะ
เมื่อท่านกดปุ่มตรวจสอบสถานะตึ้งแล้วนะฮะ
แล้วก็มีข้อความตอบกลับท่านมาว่า
หมายเลขบัตรประชาชนนี้นี่นะฮะ
ท่านได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการมสามสิบสามเรารักกัน
ท่านมีสิทธิ์ได้รับวงเงินสิทธิ์ตลอดระยะเวลาโครงการนะครับ
นี่ข้อความบอกท่านมาแบบนั้น
แสดงว่าท่านเป็นผู้ได้รับสิทธิ์แล้วนะ
จากนั้นนะฮะท่านไปที่แอปหน่อย
แอป เป๋าตังค์ นะครับที่แอปเป๋าตังค์นี่เป็นขั้นตอนที่สอง ค่ะ
หลังจากเมื่อกี้ท่านเข้าเว็บไซต์แล้วใช่ไหม

ท่านเช็คแล้วท่านได้สถานะการรับสิทธิ์แล้ว
ท่านเข้าไปที่แอปเป๋าตังค์

จะสังเกตเห็นแถบเมนูมสามสิบสามเรารักกันปรากฏอยู่นะครับ
แต่ถ้ามันไม่ปรากฏหลายคนเกาหัวแกรก
ทำไมของฉันไม่เห็นมีมสามสิบสามเรารักกันปรากฏอยู่เลย
ต้องถามตัวท่านเองว่าท่านได้อัปเดตแอปเป๋าตังค์บ้างหรือยัง
ท่านต้องอัปเดตนะฮะให้เป็นเวอร์ชัน สิบจุดสาม
ท่านตรวจสอบดูเวลาท่านเข้าไปหน้าแรกของแอป
ถ้าท่านยังเป็นเวอร์ชั่นเก่าเวอร์ชันสิบจุดสามสอง เหมือนที่ผมเป็นอยู่เนี่ย
ท่านจะเข้าไปตรวจสอบไม่ได้นะฮะ
อัปเดตหน่อยให้เป็นเวอร์ชั่น สิบจุดสามเจ็ด นะครับ
จากนั้นนะฮะมันก็จะมีให้กดไปที่มสามสิบสามเรารักกันนะครับ

ก็จะมีเงื่อนไขและข้อกำหนดต่างให้ท่านอ่าน
ท่านอ่านโดยละเอียดนะบางคนเลื่อนลงอย่างเดียวเลย
ถ่ายอย่างเดียวเลยอ่านโดยละเอียดนิดหนึ่งนะฮะ
แล้วก็ลงไปที่ด้านล่างสุดของหน้านะฮะ

ก็จะมีข้อความปรากฏขึ้นว่า
ไม่สามารถใช้สิทธิ์มสามสิบสามได้ในเวลานี้
เพราะสิทธิในโครงการมสามสิบสามเรารักกัน
สามารถใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้า

ไม่ได้ใช้เหรอเงินเนี่ย
จริงมันยังใช้ไม่ได้เพราะมันยังไม่ถึงเวลาที่เงินจะเข้า
เงินจะเข้าแอปเนี่ยก็คือสี่งวดนะครับ
งวดแรกคือวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม หนึ่งพัน บาท
หลังจากนั้นวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม เงินจะเข้าอีก หนึ่งพัน บาท ค่ะ
วันจันทร์ที่ห้าเมษายนเงินจะเข้าอีก หนึ่งพัน บาท
วันจันทร์ที่สิบสองเมษายนเงินจะเข้าอีก หนึ่งพัน บาท
รวมสี่งวด สี่พัน บาททุกวันจันทร์
เหมือนรับเงินจากคุณแม่ตอนสมัยเรียนเลยนะ
เป็นสัปดาห์ สัปดาห์ละพัน เป็นสัปดาห์ ค่ะ
คือท่านอาจจะไม่ต้องใช้วงเงินให้หมดตามสัปดาห์รอบนั้นแหละฮะ
แต่ว่าวงเงินสะสมได้
แต่ท่านสะสมแล้วต้องใช้ให้หมดภายในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
ถามว่าไปใช้จับจ่ายซื้อของได้ที่ไหนบ้าง

ให้บริการหลักก็คือ หนึ่ง ร้านถุงเงินธงฟ้าประชารัฐ

ขนส่งสาธารณะที่เข้าร่วมโครงการ
อกนั้นก็เป็นร้านค้าต่างที่เขาเข้าร่วมโครงการนี้ด้วย
และเขามีแอปถุงเงินให้ท่านได้ใช้จ่าย
ในโลกโซเชียลเองนะฮะหลายคนก็แชร์ประสบการณ์การตรวจสอบสถานะ
แต่ระบบขึ้นว่าดำเนินการไม่สำเร็จ
ซึ่งหากใครเจอปัญหาเช่นนี้นะครับก็สามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้
เว็บไซต์เรารักกัน ตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบแปด มีนาคม
ก็กรอกข้อมูลส่วนบุคคลอีกครั้งเพื่อยื่นขอทบทวนสิทธิ์นะครับ
ซึ่งจะมีอักษรตัวแดงแจ้งเตือนท่านเลยว่า
ผู้ได้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็ได้รับสิทธิ์เราชนะไปแล้ว
จะไม่ได้รับสิทธิ์ในโครงการมสามสิบสามเรารักกันนี้นะครับ
ด้านของนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลนะครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ
กล่าวถึงกลุ่มคนที่มีสิทธิ์รับเงินเยียวยาในโครงการมสามสิบสามเรารักกัน
แต่ถ้าท่านไม่มีโทรศัพท์มือถือแบบสมาร์ทโฟนนะฮะและไม่เคยลงทะเบียนมาก่อนนั้น
สามารถนำบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดไปขอลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้เหมือนกัน
เดี๋ยวท่านดูนะฮะข้อความประชาสัมพันธ์จากหน่วยงานว่าจะไปรับสิทธิ์ได้ที่ไหนอย่างไรบ้าง

คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายบางท่านไม่มีโทรศัพท์มือถือแบบสมาร์ทโฟน

เรารักกันก็เป็นลักษณะเช่นเดียวกันนั่นแหละ
นะครับท่านไปขอความช่วยเหลือจากทางหน่วยงานเขาได้
ยืนยันตัวที่ธนาคารอย่าลืมนะคะบัตรประชาชนต้องพกไปด้วย

เช็คสิทธิ์กันหน่อยนะฮะอย่าให้เสียสิทธิ์ของท่านนะครับ